คุณผู้ชมไปที่ร้อยเอ็ดอันนี้ไม่ได้เป็นเหตุการณ์มองหน้ากันหรอกนะครับ
เขามีงานในพื้นที่แล้วมีวัยรุ่นตีกัน
มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งด้วยความเป็นพลเมืองดีแล้วก็เป็นเด็กดีเข้าไปตะโกนห้าม
แต่ดันถูกลูกหลงถูกปืนยิง
จนเสียชีวิตแล้วญาติเนี่ยวอนเถอะวอนขอให้ตามจับคนร้ายให้ได้ด้วยเถ
เพราะว่าน้องนั้นเป็นเด็กดีมากเหลือเกินนะครับ
ไปดูภาพบรรยากาศของกลุ่มญาติและครอบครัวก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
ไปรับศพนายอิสระผ่านนัทหรือว่าน้องฟิลอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นนะฮะ
เรียนชั้นมห้ากลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดครับ
ที่อำเภอโพนสาย หลังจากน้องฟิลเนี่ยถูกลูกหลงจากเหตุการณ์ที่มีวัยรุ่น
สองกลุ่มทะเลาะวิวาดกันจนมีกระสุนปริศนา
ไปยิงเจาะที่หน้าท้องของน้องจนบาดเจ็บ รักษาตัวตั้งแต่หนึ่งเมษายน
นางโสภานาวาอายุหกสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นยายของผู้ตายก็บอกว่า
ฟิลเป็นเด็กดีมากคอยช่วยเหลืองานที่บ้านทุกอย่าง
ถ้ามีเวลาว่างก็จะไปรับงานรับจ้างทำงานพอได้เงินมา
ก็จะเอามาอวดยายเอาไปเก็บเอาไว้ใช้ยามจำเป็น
รู้สึกเสียใจไปอย่างมากที่ต้องสูญเสียหลานคนนี้ไป
ก็เลยอยากให้ตำรวจตามจับมือปืนลงโทษให้ได้เร็วที่สุด
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบนถนนสายบ้านโพนทองบ้านหนองพลับ

วันที่หนึ่งเมษายนมันมีเหตุการณ์คือน้องฟิลกับนายอุดมผานัทคือลุงเนี่ย
ไปรับจ้างขนย้ายชิ้นส่วนอะไรรถยนต์ที่บ้านของนายหมุนดีใจ
ต่อมามีวัยรุ่นทะเลาะกันในบริเวณนั้นพอดี
จากนั้นสองฝ่ายก็รุมตะลุมบอลกันทำร้ายร่างกายกันนะครับ
ระหว่างนั้นน้องฟิลเข้าไปตะโกนห้าม
ก่อนจะถูกลูกหลงเป็นปืนยิงเข้ามาจนบาดเจ็บ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายก็เสียชีวิตเมื่อวานนี้ตอนเช้า
หมุนคือลุงเนี่ยนะใช้มือถือถ่ายภาพเอาไว้ได้คุณผู้ชม
แต่ว่าในภาพนั้นมันไม่เห็นภาพจังหวะที่น้องถูกยิงแล้วก็ไม่เห็นว่าใครเป็นคนยิง
ตำรวจภูทรโนนทรายรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุสามคนแล้วคือ
นายสุริยันชูคารำนายภาคภูมิบุญล้อมแล้วก็นายปะนิพานลำเกาะกลาง
มีการส่งหมายเรียกไปสอบสวนทั้งหมดก็ยังคงให้การปฏิเสธ
ล่าสุดมีการออกหมายเรียกมาพบอีกครั้งหนึ่งวันพรุ่งนี้คือเก้าเมษายนนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็ทำให้ลูกหลงคือเด็กดีหนึ่งคนเสียชีวิตไปนะครับ